กราบเรียนคุณโจรต้องขนาดนี้เลยเหรอ

เอาจริงคือพี่เขาไม่ไหวแล้ว
เพราะว่าภาพในกล้องวงจรปิดก็เห็นแบบชัด

เนี่ยตั้งแต่ขี่มอเตอร์ไซค์มาเลยค่ะ
แล้วก็มาก่อเหตุที่บ้านหลังนี้นะ

มอเตอร์ไซค์สีแดงแบบนี้นะ

วนเวียนอยู่หน้าบ้านนะคะนี่เห็นไหม
ขี่ไปแล้วก็ขี่มาแล้วก็ขี่ไปวนอยู่แบบนี้
สักพักนึงค่ะตัวคนที่ขี่เนี่ยนะก็เดินเข้ามาในบ้าน
แล้วนี่พอขึ้นมานี่โอ้โหดูเหมือนกับเอาเสื้อเอาอะไรคุมหัวนะคะ
แล้วย่องขึ้นมามาลักทรัพย์มาขโมยที่ชั้นสอง
บ้านหลังนี้นะเขาก็เลยทนไม่ไหวไง
ขึ้นป้ายใหญ่เลยเป็นสองแผ่นหน้ารั้วบ้านเลย
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูนี่เป็นไวนิลมาเลยนะ
กราบเรียนคุณโจรกรุณาคุณโจรไปขโมยที่อื่น
บ้านหลังนี้หมดเกลี้ยงแล้วไม่มีให้ขโมยอีกแล้ว
ขอบพระคุณอย่างสูงลงท้ายเจ้าของบ้าน
แล้วเป็นรูปการ์ตูนแบบไหว้แบบยิ้มแย้มด้วยนะ
ดูไวนิลอีกอีกอันหนึ่งบ้างเป็นรูปจากกล้องวงจรปิดค่ะ
ภาพผู้ต้องสงสัยเนี่ยมากันแบบนี้แล้วบอกว่า
เขาไปหามาให้เองเลย ก็นี่ไงถึงบอกว่า
พอเอาภาพจากกล้องวงจรปิดอย่างเดียวไม่พอ
ปริ้นต์ลงไวนิวแบบนี้โจรใครพบเห็นแจ้งเบาะแส
แล้วบอกให้เบอร์ของสพป่าโมกเอาไว้ด้วยนะ
คุณผู้ชมเนี่ยบอกเบอร์ที่โรงพักเอาไว้
ศูนย์ สาม ห้า หก หก หนึ่ง สอง สอง สอง นักข่าวของเราไปที่บ้านนี้ค่ะ ไม่ต้องถามบ้านเลขที่หรอกหลังจากงัด เออ
แต่พอคือสังเกตไวนิวเอาอะพอไปเห็นหน้าบ้านป๊าบ
ก็เจอกับคุณป้าจันทิมาคุณป้าเจ้าของบ้าน
ป้าบอกว่าป้าขายลอตเตอรี่แล้วป้าจะออกไปขายลอตเตอรี่ตอนเช้า
กลับมาบ้านตอนเย็นเนี่ยป้าโดนสองรอบแล้วอะหนูเอ้ย
เดือนกันยาปีที่แล้วป้าโดนรอบนึง
แล้วล่าสุดเนี่ยเดือนมิถุนาต้นเดือนวันที่ห้า
ป้าก็โดนอีกรอบนึงโดนไปเยอะใช่ไหมอะป้าหนูป้าเสียไปแสนกว่าบาทอะ ไม่มีอะไรเหลือแล้วตอนเนี้ยแล้วป้าไปแจ้งความก็ไม่ โอ้โห
ก็ประมาณหกหมื่น แล้วก็พระ พระบูชาเครื่องเนี่ยกล่องหนึ่งยกไปหมดเลย
เนี่ยคือคุณป้าแกก็อุตส่าห์ลงเบอร์ของสภ.ป่าโมกไว้ให้นะ

นี่ขนาดทำรั้วสูงมากเลยนะดอม
คือมันเหนือหัวขึ้นมาเยอะดูสิ
เห็นไหมยังมีแบบแหลมข้างบนอีกอะ

โอ้ยซึ่งคุณป้าก็ฝากไปถึงตำรวจนะ
อยากให้ทางสพป่าโมกช่วยตามตัวผู้ก่อเหตุหน่อย

หรือว่าใครที่มีเบาะแสนี่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดอีกทีนึง
ประสานให้ข้อมูลกับตำรวจสพป่าโมกที่จังหวัดอ่างทองด้วยนะคะ
ครับเนี่ยดูจากนี้มันน่าจะเห็นป้ายทะเบียนอะไรแบบนี้บ้างนะ

สพป่าโมกนะครับ ครับ